เพลินจิตรถจักรยานยนต์ก็ฝ่าไฟแดงเหมือนกัน
ไปโดนตุ๊กชนอย่างแรง
แล้วมีพลเมืองดีนะขับเบ้นจอดลงไปช่วย
แต่กลายเป็นจำเลยของคดีนี้ครับ

นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ

เป็นคลิปจากคนที่เขาสวมหมวกกันน็อกอยู่
เห็นไหมว่าจักรยานยนต์เนี่ยมันคือไฟแดง

คุณฝ่าไปแล้วตุ๊กเขาวิ่งมาทางตรงไฟเขียวเขาก็ชนสิ
แล้วที่เราวงสีแดงเนี่ยค่ะ

เดินมาที่รถมอเตอร์ไซค์และคนใส่เสื้อสีขาว

ตอนแรกคนขับเบนท์เนี่ยจะกลายเป็นเป็นคนชนซะเอง

โชคดีที่คนถ่ายคลิปเขามีคลิปเอาไว้ให้

ก็คือแต่เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ชื่อบอสเนี่ยนะฮะ
คนนี้นะที่คุยกันอยู่เนี่ยเขาสามารถบันทึกคลิปจากกล้องที่อยู่ที่หมวกเขาได้ทั้งหมด
แล้วเอาคลิปนี้ให้ตำรวจเป็นหลักฐานว่าผู้หญิงขับเบนท์เนี่ยไม่ได้เป็นคนชน
แต่คนชนเนี่ยคือตุ๊กกับรถจักรยานยนต์ที่เขาคือจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงไป
และทำให้ตุ๊กไปชนคนช่วยคนนี้เป็นคนพลเมืองดีนะตอนแรกถูกเข้าใจว่าเป็นคนชนด้วยซ้ำไป
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้พ้นจากความผิดจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากคลิปที่มีคนเอาไปให้นะครับ
ขณะที่ผู้หญิงซึ่งเป็นพลเมืองดีเจ้าของรถเบนท์ในวันนั้นที่ไปช่วยเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คของเธอว่าเธอตกใจมากกับภาพที่เห็น
ซึ่งจริงแล้วมันเฉียดรถเธอแค่เสี้ยววินาทีเดียว เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นตัวเขาที่ถูกชนก็ได้ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยเขากลัวนะรีบจอดแล้วก็ลงจากรถยังไม่ลงนั่งในรถเพื่อตั้งสติก่อน
แล้วอีกทางหนึ่งก็กำลังจะไฟเขียวคือเขากลัวว่ารถคันอื่นที่ไฟเขียวจะไปเหยียบไปชนน้องเขาซ้ำ
คิดแค่นี้แล้วก็วิ่งลงไปช่วยน้องเขาก็นิ่งสักสามนาทีแล้วก็ไม่ยอมไหวติงอะไรเลย
คือสลบไปแล้วนะฮะพอคนเริ่มมากลับมีเสียงเปลยแล้วชี้ตั้งสันนิษฐานว่า
เธอเป็นคนชน รถเบนท์เป็นคนชน โชคดีที่มีคุณบอสซึ่งเป็นคนที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องเขาเนี่ย
เดินเข้าไปบอกว่าพี่เป็นคนขับเน้นใช่ไหมผมมีคลิปผมมีหลักฐานเอาไปให้ตำรวจได้
จริงแล้วพี่ไม่ได้ชนแต่ตุ๊กเป็นคนขับชนแล้วหนีไปซึ่งจริงแล้วคนขับรถจักรยานยนต์ก็ฝ่าไฟแดงก็ผิดด้วย
สุดท้ายหญิงน้ำใจงามคนนี้ที่เกือบตกเป็นจำเลยยังทิ้งท้ายในในเฟซบุ๊กนะฮะมาบอกว่า
ขอบคุณตำรวจขอให้พี่ตุ๊กโชคดีขอให้น้องที่ขี่รถฝ่าไฟแดงหายเร็วๆฟื้นฟูร่างกายและมีสติปัญญาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณคุณบอสซึ่งเป็นพลเมืองดีซึ่งถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปให้กับผู้หญิงคนที่เป็นพลเมืองดีอีกคนนึงที่ไปช่วยสุดท้ายเหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดี
คือมัน มีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะคะที่บางทีลงไปช่วยแล้วก็อย่างที่ บอกว่าผู้ประสบเหตุสลบไปแล้วก็ เลยไม่รู้ว่าณวินาทีเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่เห็นใคร ก็อาจ จะเข้าใจผิด กันได้นะคะ นะครับกลายผู้ต้องหา อืม ครับ ถูก ต้องครับอืม